วันนี้ครบ ห้า ปีการทำปฏิวัติรัฐประหารของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชนะครับ
แก่นำคอสชอย่างพลเอกประวิตรวงสุวรรณบอกว่าพอใจกับผลการทำงานของคอสชตลอดห้าปีที่ผ่านมา
ขณะที่หัวหน้าคณะคอสช ไม่อยากให้มีการพูดถึงวันครบรอบ
การปฏิวัติของคอสชมากนัก ติดตามจากรายงานครับ
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าวกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี เช่นเดียวกับห่วงที่ผ่านมา
ตลอดจนเพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และอื่นๆ
เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกพวกทุกฝ่าย
เหตุผลที่ต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์บ้านเมืองให้กลับคืนสู่ความสงบ
เพื่อให้เกิดความชอบทำกับทุกพวกทุกฝ่าย
พร้อมปฏิรูปโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม
คือคำประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สอง
จนถึงวันนี้ครบห้าปีแล้ว
ในมุมของรองหัวหน้าคอสชอย่างพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
บอกว่าพอใจผลงานห้าปี
เพราะพยายามทำทุกอย่างเพื่อแก้ปัญหาประเทศ
แต่วันนี้ยังคงมีปัญหาอีกมากที่ต้องแก้ไข
บางเรื่องแก้ไขได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่ยังต้องทำอย่างต่อเนื่อง
เราแก้ได้บ้างไม่ได้บ้าง ความสงบเรียบร้อย ความสงบก็เห็นนะครับ ว่า ความสงบ

มาตลอดนะตลอดห้าปีที่ผ่านมา ก็ได้รับ
ความร่วมมือจากประชาชนส่วนใหญ่

นะครับ วันนี้ครบรอบ ห้า ปีคสชนายกจะพูดอะไรไหมคะ สักนิดนึง คสชห้าปีค่ะครบรอบความสงบแห่งชาติครบรอบ วันนี้ยี่สิบสองพฤษภา เอานายกจำนายกลืม

ปีรัฐประหารเป็นตลกร้าย

จนถึงพักเพื่อไทยต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเมือง
ทั้งถูกยุบพักและถูกตัดสิทธิ์

ด้วยการเขียนกติกาที่บิดเบี้ยว

ผมว่าห้าปีที่คอสชได้ทำงานมาเนี่ย
พี่น้องประชาชนจะเป็นคนตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดนะครับว่าห้า
ปีนี้ชีวิตของพี่น้องประชาชนได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์
ประเทศชาติและต่อตัวชีวิตของท่านเองมากน้อยเพียงใดนะครับ
ขณะที่กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองได้รวมตัวกันที่แยกราชประสงค์
เพื่อลำลึกห้าปีการยึดอำนาจของคอสช.
ด้วยการนำเสนอนิทัศกาลมนุษย์กับภาพวาดคนไม่ทนคอสช.
พร้อมออกแถลงการเรียกร้องให้ยุติการสืบทอดอำนาจทางการเมือง
องค์กรต่างที่แต่งตั้งญาติมิตรเข้าไปดำรงตำแหน่ง
แต่หากพิจารณาถึงผลงานที่ผ่านมาของคอสชเห็นชัดเจน
คือสามารถรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
จัดระเบียบสังคมทั้งรถตู้โดยสาร
แก้ไขปัญหาประมงผิดกฎหมาย
ปราบรามผู้มีอิทธิพลแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ
รวมไปถึงผลักดันกฎหมายสำคัญออกมามากกว่า สามร้อย ฉบับ
ขณะที่กองทุนส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษา
ซึ่งขอสชมั่นใจว่าเป็นนวัตกรรมในการช่วยเหลือเด็ก
ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์กว่า สี่ ล้านคนทั่วประเทศได้อย่างตรงจุดที่สุด
ล่าสุดกลับถูกปรับลดงบประมาณเหลือเพียง สองพัน กว่าล้านบาท
ครอบคลุมเด็กเพียง ห้าแสน คนเท่านั้นที่จะได้รับความช่วยเหลือ
ส่วนการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมืองที่เคยประกาศไว้
ถึงวันนี้เห็นภาพชัดเพื่อวางฐานอำนาจผ่านกลไกต่างของรัฐธรรมนูล
และกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญในสนามการเมืองอย่างเต็มตัวไปแล้ว